ก็เป็นคดีที่สืบเนื่องมาจากคดีฆาตกรรม
นายชัยประสิทธิ์บุญเลิศอายุสามสิบสี่ปี
พนักงานคลังสินค้าสถานีส่งน้ำสุวรรณภูมินะฮะ
ถูกคนร้าย แชทลวงไปที่บ้านหลังหนึ่งที่สมุทรปราการ
แล้วก็ฆ่าก่อนจะเอาศพไปฝังดินอำพลางคดี
ในพื้นที่ฉะเชิงเศร้า
คนร้ายทั้งหมดเนี่ยแปดคน นะ ใช่ค่ะ
หนึ่งในนั้นก็คือหญิงสาวที่เคยทำงานที่เดียวกัน
แล้วฝ่ายชายซึ่งเขาก็มีภรรยาแล้วแหละนะ
แต่เขาก็แชทไปคุยด้วย

เห็นการแชทถือโทรศัพท์อยู่พอดี

อืมโทรเรียกพวกเรียกลูกน้องรุ่นน้องมาช่วยกันซ้อม

ใช่ก็หลายคนก็ถูกจับได้นะฮะ
หญิงสาวคนสำคัญที่เป็นเจ้าของโทรศัพท์
เป็นเจ้าของแชทที่เขาแชทหาเนี่ยผู้ตายเนี่ย
ก็เป็นคนที่ออกมามอบตัวคนแรก ใช่ค่ะ

คนสั่งการคนแชทลวงคนซ้อม

คือนายสมศักดิ์หรือโอเล็บลอด

ตำรวจบอกว่ามีประวัติเกี่ยวข้องกับยา
เสพติดทุกคนเลยนะคะในส่วนของผู้ต้องหาเนี่ยค่ะ

นายโอหรือว่าสมศักดิ์เล็ดลอด

จากพื้นที่สมุทรปราการบ้านของตัวเองเนี่ย
เอาศพผู้ตายไปฝังที่ฉะเชิงเศร้า

นี้ช่วงค่ำไปถูก

ข้ามจังหวัดสามจังหวัดนะคะใช่

ตลอดทางจนสุดท้ายที่ถูกตำรวจล้อม

ตำรวจล้อมหนีไปไหนไม่ได้แล้วยังคงยิงใส่ตำรวจ

เรื่อย คันแรกที่หญิงสาวที่อยู่ในร่วมขบวนการก่อเหตุบอกก็คือเอารถน้องสาวไป
ใช่น้องสาวก็เลยตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาไปด้วยค่ะ
เนี่ยกลางแยกไฟแดงเมื่อวานเนี้ยตอนค่ำก็ยังจะชิงรถชาวบ้านเพื่อจะเปลี่ยนรถ
แล้วขับหนีต่อสุดท้ายแล้วเข้าไปในรถคันหนึ่ง
แล้วยิงต่อสู้ตำรวจตำรวจก็เลยยิงใส่
ใช่ค่ะรายงานข่าวบอกว่าก่อนหน้าที่นายโอจะถูกวิสามันฆาตกรรมอะค่ะ
แม่ของนายโอเป็นห่วงลูกชาย ไปติดต่อตำรวจ
บอกว่าเดี๋ยวจะคุยกับลูกชายเองเดี๋ยวจะเกลี้ยกล่อมเองให้นายโอมอบตัว
ตำรวจก็ให้โทรศัพท์หานะให้โทรศัพท์หาลูกชายแต่โทรไม่ติด
อืมสุดท้ายเนี่ยก็เลยโดนวิสามันฆาตกรรมเนี่ยค่ะ
แม่ของนายโอเนี่ยบอกว่าที่ต้องมาพบตำรวจก็เพราะว่า ลูกสาวบอกว่าพี่ชายเนี่ยแจ้งว่า
เพราะว่าลูกสาวนี่คือคงเป็นน้องที่ว่าเอารถเข้าไป

ลูกสาวบอกว่าพี่ชายเนี่ยบอกว่ายังไงก็ไม่ยอมถูกจับอย่างเด็ดขาดจะขอสู้ตาย
แม่ก็เลยบอกว่าอยากจะเกลี้ยกล่อมให้ลูกชายมอบตัวคนเป็นแม่ค่ะก็เป็นห่วงลูกสงสารลูกอะ

ย้อนไปดูอีกทีนะครับคุณผู้ชมครับภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับเป็นภาพนาทีที่ตำรวจ ติดตามแล้วก็จับกลุ่มตัวนายสมศักดิ์เล็ดรอดหรือว่านายโออายุยี่สิบเก้าปีผู้ต้องหาในคดีที่เล่าให้ฟังนะครับ
ที่นี่คือบริเวณไฟแดงตู้ยามประชาร่วมใจถนนแจ้งสนิทอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรจะเห็นว่านายโอเนี่ยสวมเสื้อสีดำวิ่งมากระชากประตูรถกระบะคันหนึ่งแต่ว่าประตูเขาล็อก

ก็วิ่งไปเปิดประตูรถกระบะอีกคันหนึ่งที่จอดอยู่ด้านหน้าแล้วเข้าไปนั่ง เจ้าหน้าที่ก็ตามไปแล้วก็ปิดล้อมรถจนมีการยิงปะทะกันเกิดขึ้น ก่อนที่นายโอจะถูกยิงเสียชีวิตในรถคันนี้นะครับ ส่วนช่วงที่เข้าไปแล้วเจ้าของรถเขาทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ
ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการนะครับได้ร่วมกับชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญรวมทั้งชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีไล่ติดตามนายโอซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีฆ่าแล้วก็ฝังอำพรางศพนายชัยประสิทธิ์นะฮะติดตามมาจากพื้นที่อำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญตลอดเส้นทางหลบหนีนายโอยิงใส่เจ้าหน้าที่และ
ที่เกิดเหตุนะครับก็พบรถกระบะอีซูซูดีแม็กซ์สีบรอนเงินหมายเลขทะเบียนทอผู้เท่าดชดาห้าเจ็ดหนึ่งสอง
กรุงเทพ กระจกประตูฝั่งซ้ายแตกมีรอยกระสุนหลายนัด ยางล้อหน้าฝั่ง
ซ้ายแตกในรถมีศพในโอเสียชีวิตอยู่ที่เบาะที่นั่งข้างคนขับ
มีปืนพกแบบไทยประดิษฐ์บรรจุกระสุนขนาดจุดสามแปด
ตกอยู่หนึ่งกระบอก ส่วนเจ้าของรถคันนี้นะครับ
ที่เป็นคนขับรถชื่อนายคำพานาคำมูลอายุยี่สิบแปดปี
เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุที่นายโอวิ่งขึ้นมาบนรถนะ ค่ะ
เขาวิ่งหนีลงจากรถฮะ เพราะว่าคนร้ายเนี่ย อืม
เสื้อฟ้านะฮะเจ้าของรถนี่ครับ ตอนที่คันแรกประตูเขาล็อก
วิ่งมาคันนี้ประตูเปิดได้ นายคำพาบอกว่าคนร้ายพอขึ้นมาบนรถเขา
พยายามใช้ปืนจี้บังคับเขาบอกให้เขาขับรถพาหนี
เขาก็เลยบาดเจ็บเล็กน้อยที่แขนซ้ายนะครับแต่ว่าเขาตัดสินใจ
เปิดประตูกระโดดหนีลงมาจากรถนะครับ แล้วก็ยังมีรถกระบะ
มิซูบิชิสตราด้าสีเขียวหมายเลขทะเบียนบใบไม้ลอลิง
เจ็ดศูนย์แปด อุบลรัชธานีที่อยู่ใกล้ๆกันนะฮะ
กระจกด้านหน้ามีร่องรอยถูกยิงด้วย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะโสธร
บอกว่านายโอได้หลบหนีไปกบดานอยู่ในพื้นที่สามจังหวัดด้วยกัน
ตั้งแต่ก่อเหตุเมื่อสองกุมภาพันธ์ ก็คือที่อำนาจเจริญซึ่งเป็นบ้านแม่
แล้วก็ไปที่อุบลรัชธานีก่อนจะหนีเข้ามาในพื้นที่จังหวัดยะโสธร
โดยใช้เส้นทางถนนแจ้งสนิทจากอุบลรัชธานีมุ่งหน้ายะโสธร
ซึ่งทีมสืบสวนนะครับได้ติดตามคนร้ายมาอย่างกระชันชิด
ไปที่อู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งในอำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานีบอกให้ช่างเปลี่ยนสีรถให้หน่อย โอ้โห
ให้เปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีดำแล้วก็ถอดป้ายทะเบียนออก
ก็เลยใช้อาวุธปืนจี้ชิงรถไปแต่ขับไปได้สักพักน้ำมันหมดอีก
ก็ไปจอดรถทิ้งไว้ ต่อมามีรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านขี่ผ่านมา
ก็ใช้ปืนจี้ชิงรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านอีกแล้วก็ขี่หลบหนีต่อค่ะ
จากนั้นจี้ชิงรถกระบะสีเขียวคันนี้ขับหลบหนีไปตามถนนแจ้งสนิทนะคะ
เข้าเขตตำบลลุกพุกอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยะโสธรขับเร็วมากค่ะ
พอไปถึงจุดเกิดเหตุตอนนั้นเนี่ยมีรถจอดติดไฟแดงหลายคัน
แล้วนายโอก็เห็นว่าตำรวจไล่ล่ามาจวนตัวก็เลยลงจากรถกระบะสีเขียว
วิ่งไปดึงประตูฝั่งซ้ายรถกระบะสี่ประตูแต่คันนี้ประตูล็อก ครับ
ก็เลยวิ่งต่อไปรถกระบะสีบรอนคันหน้าสุดที่จอดติดไฟแดงอยู่อะค่ะ
ทีนี้เปิดประตูได้เข้าไปนั่งข้างคนขับใช้ปืนจี้อะค่ะ
ในคำพาคนขับอะครับให้ขับรถพาหนีแต่นายคำพาคนขับรถคันนี้เขาเปิดประตู
แล้วก็โดดวิ่งหนีออกมาอ่าตำรวจก็เลยเข้าไปปิดล้อมรถคันนี้
ยิงยางหน้าด้านซ้ายก่อนนะคะยิงที่ยางล้อรถก่อนนะคะ
แล้วก็บอกให้นายโอหยุดแต่จังหวะนี้นายโอไม่หยุดนายโอยิงใส่ตำรวจค่ะ
นี่ในโลก็เลยถูกยิงถูกวิสามันฆาตกรรมนะคะ ครับ
ซึ่งความคืบหน้าในพื้นที่จังหวัดยะโสธรเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่
ไปที่แยกตู้ยามประชาร่มใจที่เกิดเหตุไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมแล้วก็หาร่องรอยวิถีกระสุน
รวมทั้งเดินทางไปตรวจสอบรถกระบะทั้งสองคันที่เสียหายหลังคนร้ายชิงมาที่สภ.คำเขื่อนแก้วนะคะ
ก็รวบรวมทั้งหมดนำไปประกอบในสำนวนคดีผู้ที่เห็นเหตุการณ์เขาขายขนมอยู่ใกล้ใกล้ที่เกิดเหตุค่ะ
เขาบอกกับทีมข่าวของเราบอกว่าเขาก็ขายขนมอยู่นะเขากับภรรยาได้ยินเสียงปืน
เสียงดังเลยก็เลยพากันหมอบลงหลังตู้ขายขนมแล้วก็ได้ยินเสียงตำรวจตะโกนให้วางอาวุธ
แล้วเสียงปืนก็ดังขึ้นหลายนัดเลยค่ะ ได้ยินเสียงตำรวจเรียก
บอกว่าให้หยุดแล้วก็ได้ยินเสียงปืนสองนัด
ผมก็พาแฟนผมหมอบอยู่ตรงนี้หลบกระสุน แล้วก็ ต่อมาประมาณไม่ถึงนาทีก็ได้ยินอีกสองนัด
แล้วก็ได้ยินเสียงตำรวจบอกว่าชูมือชูมือปืนวางอาวุธ
แล้วคิดว่าน่าจะยินอีกครั้งหนึ่งแล้วก็หายไปเลยแล้วตำรวจก็พากันรถอาวุธแล้วก็
พากันพามาล้อมรถ ล้อมรถล้อมล้อมล้อม
ว่า ผู้ร้ายเข้ามาในรถคันนี้แล้วเจ้าของเจ้าของรถเขาโดนไล่ออกมาก็ คิดว่าน่าจะ
อืมนอกจากการให้ข้อมูลจากพ่อค้าขายขนมโตเกียวที่อยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ยนะคะ
ตำรวจบอกว่าตรงนั้นเนี่ยมีกล้องวงจรปิดนะคะของร้านทองเยาวราชถนนแจ้งสนิทอำเภอคำเขื่อนแก้ว
ดังนั้นสามารถบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมดว่าช่วงจังหวะที่คนร้ายถูกวิสามันฆาตกรรมเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง
คือครอบครัวของผู้ต้องหาที่ถูกวิสามันจนเสียชีวิตจะได้ไม่ติดใจ ใช่ค่ะ
จะได้เห็นชัดเจนว่าเออพฤติกรรมเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อืม
เพราะว่าลองคิดดูว่าถ้านายโอนะยังหนีไปได้แล้วพฤติกรรมลักษณะแบบนี้ก็มีปืนด้วยเนี่ย
แล้วก็จะจี้ชิงรถชาวบ้านเข้าไปเรื่อยแบบนี้ค่ะ เอาเกิดขึ้นไปแล้วเกิดคนนั้นเขาไม่กระโดดหนี
อืมเกิดยิงใส่เขาเจ็บเขาตายขึ้นมาทำยังไงใช่ค่ะใช่ไหม
จากการตรวจสอบประวัติของนายโอนะครับพบว่าเป็นนักค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่สมุทรปราการนะฮะ
ซึ่งเป็นบ้านที่ แชทลวงให้ผู้ตายเข้ามาหาเนี่ย
ค้ายาเสพติดมานานเกือบสิบปีเข้าออกคุกมาหลายครั้งในคดีเกี่ยวกับยาเสพติด
พกปืนติดตัวตลอดเวลาค่ะ
ล่าสุดก่อคดีนี้ ก็เรียกลูกน้องทั้งหลาย มาช่วย อืม ค่ะ
ทำคนละอย่างสองอย่างใช่ซ้อมเขาจนเขาตายแล้วก็ศพไปฝังดิน
อืมลูกน้องกลัวไงเพราะว่าอยู่ขบวนการแก๊งยาเสพติดด้วยกันอืมอืม
ทีนี้ค่ะพอได้ตัวคนร้ายครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับคดีนี้นะคะ
ในโอผู้ต้องหาคนสำคัญตัวการคนสำคัญเนี่ยก็ถูกวิสามันฆาตกรรมไป
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็เลยได้มีการแถลงผลการจับกลุ่มผู้ต้องหาคดีนี้ค่ะแล้วก็นำตัวผู้ต้องหาไปจำลองเหตุการณ์ที่หน้าโรงพัก
แล้วก็นำตัวไปชี้จุดที่ทิ้งศพของผู้เสียชีวิตแล้วพอไปชี้จุดที่ทิ้งศพเนี่ยแหละค่ะ
โอ้โหมีเหตุชุลมุนเกิดขึ้นเดี๋ยวมาไล่เรียงดูเหตุการณ์กันหน่อย
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมด้วยพลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ร่วมกันแถลงผลนะคะการจับกลุ่มผู้ต้องหาคดีฆ่าฝังดิน
นายประสิทธิ์บุญเลิศหรือตั้มอายุสามสิบสี่ปีในป่าพื้นที่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา
ผู้ต้องหาที่เจ้าหน้าที่นำตัวมาแถลงก็ประกอบไปด้วยนางสาวแปรทิพย์โลกรักหรือปลาค่ะ
อายุยี่สิบเอ็ดปีคนนี้เป็นคนแรกที่เข้ามอบตัวนะคะ
นายธินกรสุขเจริญหรือเก่งอายุสี่สิบเอ็ดปีนายวิสรุตหีบเงินหรืออูอายุยี่สิบแปดปี
นายกิติพงศ์จงเจริญพิสารหรือเป้อายุยี่สิบสี่ปีนายถนอมดีสละหรือต้อมอายุยี่สิบเอ็ดปี
คดีนี้มีคนร่วมก่อเหตุทั้งหมดแปดคนตัวการคนสำคัญก็คือนายสมศักดิ์เล็ดรอดหรือโอ
แฟนนุ่มของนางสาวปลาซึ่งเป็นคนลงมือทำร้ายในตั้มจนเสียชีวิตแล้วก็สั่งเพื่อน
สั่งลูกน้องให้นำศพไปทิ้งไปฝังเพื่ออำพรางนะคะซึ่งนายโอก็ถูกวิสามันฆาตกรรมไปแล้ว
อย่างที่บอกว่าหลบหนีไปหลายพื้นที่จนสุดท้ายก็ไปจนมุมอะนะคะ ทีนี้ค่ะ
หลังจากได้มีการแถลงข่าวแล้วเนี่ยนะคะทาง ด้านของพลตำรวจโทอัมพรอัมพลบัวรับพร
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งก็เลยย้อนเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้นะคะว่าผู้ตายเนี่ยค่ะ
พูดคุยกันในธรรมนองที่ว่าเขาจะหนีไปอยู่ด้วยกันค่ะ
อืมจนทำให้นายโอแฟนใหม่ของนางสาวปลาเนี่ยมาเห็นข้อความ
แล้วก็รู้สึกไม่พอใจ ก็เลยหลอกล่อให้ในตั้มมาหาที่บ้านพักก็คือคุยอะคุยกับในตั้มอ้างตัวเองว่าเป็นปลาสวมรอยเป็นปลาเนี่ยนะคะคุยชวนมา บ้านพักอยู่หลังวัดมงคลนิมิตรแล้วก็ทำร้ายร่างกายในตั้มแล้วก็โทรศัพท์ไปหากลุ่มเพื่อนให้มาช่วยกันแบกร่างของในตั้มรถจักรยานยนต์ของในตั้มขึ้นท้ายรถกระบะ นำรถจักรยานยนต์ไปทิ้งไว้หลังวัดบัวโรยนำร่างของใน

เหตุการณ์อยู่ที่หน้าโรงพักสภบางเสาธงค่ะตั้งแต่จุดที่ทิ้งรถจักรยานยนต์ไปจนถึงจุดที่ทิ้งร่างของผู้ตายนางสาวปลาบอกสั้นๆว่าตัวผู้ตายเป็นคนติดต่อมาหาก่อนและ
โอแฟนนุ่มคนใหม่เนี่ยก็สวมรอยแชทคุยกับในตั้มลวงให้ในตั้มมาหาที่บ้านแล้วก็
รุมทำร้ายร่างกายนางสาวปลาพยายามจะบอกว่าตัวเองไม่ได้ตั้งใจที่จะให้ในตั้มตาย
แต่ว่าไม่สามารถไปห้ามได้ช่วงจังหวะที่ในตั้มถูกรุมทำร้ายเพราะตัวเองก็กลัวจะถูกทำร้ายเหมือนกัน
คือในโอแฟนนุ่มคนใหม่เนี่ยก็เคยทำร้ายร่างกายเธอเหมือนกันเธอก็เลยกลัว
กลัวว่าตัวเธออาจจะต้องตายเหมือนในตั้มก็เลยไม่ได้เข้าไปห้ามแต่ยืนยันว่าตัวเธอเองอะ
ไม่ได้ตั้งใจที่อยากจะให้ในตั้มตายอะนะคะ ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็นำตัวผู้ต้องหาไปต่อนะคะ
ทีนี้ไปที่ซอยวัดบัวโรยไปชี้จุดที่นำรถจักรยานยนต์ของผู้ตายไปทิ้ง จุดนี้แค่ลงไปถ่ายภาพนะคะ
เจ้าหน้าที่ลงไปถ่ายภาพแล้วก็รีบเดินไปที่จุดที่นำร่างของผู้ตายไปทิ้งตอนแรกก็คือห่างกันประมาณสองกิโล
ช่วงที่นำตัวนางสาวปลาลงมาจากรถตู้โอ้โหคุณผู้ชม ชุนละมุนค่ะเนี่ยค่ะ
เพราะว่าน้องชายของในตั้มผู้เสียชีวิตเขามาเฝ้าสังเกตการณ์การชี้จุดการทำแผน
เข้าไปทุบหัวนางสาวปลาเลยนะคะ น้องชายของผู้เสียชีวิตเนี่ย
อาศัยช่วงที่นี่นี่ไปทุบหัวเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องรีบควบคุมสถานการณ์นะคะ
ก็คงรออยู่เลย ใช่ ก็กลัวว่าจะวุ่นวายไปมากกว่านี้ ครับ
ส่วนพ่อของผู้ตายค่ะนายมานพบุญเลิศก็ไป ดูจุดที่คนร้ายทิ้งร่างลูกชายนะคะ Wala.
แล้วก็ได้เรียกดวงวิญญาณลูกชายกลับบ้าน พ่อของผู้ตายบอกว่า
เบื้องต้นก็สบายใจที่เจ้าหน้าที่จับกลุ่มคนร้ายได้อย่างรวดเร็วเพราะเป็นการกระทำที่โหดร้าย
พ่อเนี่ยใจพ่อเนี่ยนะคิดถึงขั้นที่ว่าอยากจะให้ผู้ก่อเหตุทุกคนตายตามลูกชายไปด้วย ครับ
คือแต่ว่าพอตอนนี้จับกลุ่มได้แล้วเนี่ยนะก็อยากจะให้คนที่ร่วมก่อเหตุทั้งหมดเนี่ยรับโทษสูงสุดคือโทษประหารชีวิต
ส่วนในโอตัวการคนสำคัญถูกจับตายพ่อของผู้เสียชีวิตก็บอกว่าชีวิตก็ต้องแลกด้วยชีวิตอะก็สมควรแล้ว
ทีนี้ค่ะมีรายงานข่าวในลักษณะที่ว่ากลุ่มผู้ต้องหา
ตอนที่ทำร้ายร่างกายในตั้มเนี่ยนะคะเหมือนกับว่าใช้ของแข็ง
ทุบที่ข้อเท้า ทุบที่เข่าของในตั้ม
เพื่อป้องกันไม่ให้ในตั้มเนี่ยวิ่งหนีอืม
ซึ่งมันโหดร้ายโหดเยี่ยมมากนะคะ ครับ
พลตำรวจรีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งบอกว่า
เรื่องนี้ค่ะตำรวจอยู่ระหว่างสอบสวนขยายผล
เร่งรัดทางสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงคาดว่าจะรู้ผลภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้
แล้วก็ย้ำชี้แจงเรื่องของการวิสามันฆาตกรรมในโอ
ยืนยันว่าเป็นไปตามยุทธวิธีนะคะ
เจ้าหน้าที่พยายามสกัดผู้ต้องหาแต่ผู้ต้องหาไม่หยุด
แล้วก็ไล่ล่ากันมาถึงสามจังหวัดนะคะสุดท้ายก็ต้องวิสามันฆาตกรรม
วันนี้เนี่ยกลุ่มผู้ต้องหาให้การว่าคนที่ลงมือทำร้ายร่างกายในตั้มจนเสียชีวิตมีแค่นายโอคนเดียว
และนายโอก็ถูกตำรวจวิสามันฆาตกรรมไปแล้ว
ตำรวจก็บอกว่ายังไม่เชื่อนะคะว่าคนอื่นจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องที่จะทำให้ในตั้มเสียชีวิตนะคะ
เพราะก็น่าจะเอาร่วมด้วยร่วมมัดมือมัดเท้าเนี่ยมันจะโทษพอกันหรือเปล่าเนี่ย
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ต้องขยายผลสอบสวนขยายผลเพิ่มเติม
แล้วก็ต้องดูมูลเหตุจูงใจด้วยเบื้องต้นเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของความหึงหวง
พี่น้องสื่อมวลชนในพื้นที่คงเห็นว่ามีการไล่ยิงสกัดกันทั้งสามจังหวัด
การเปิดยิงต่อสู้เนี่ยซึ่งเจ้าที่พยายามสั่งให้หยุดแล้ว
แต่พยานจะเป็นการป้องกันตัวพยานไกลถึงไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้
อันนี้ต้องต้องปฏิบัติตามขั้นตอนของกฎหมายอยู่แล้วในเรื่องนี้
คือการให้การของผู้ต้องหาเขาจะให้การยังไงก็ได้
แต่ยังไงเราเราต้องรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดแล้วก็ต้องสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด
รวมทั้งพยานในที่เกิดเหตุด้วยหรือหรือพยานบริเวณแวดล้อมด้วย
ตรงนี้ผมได้สั่งให้พนักงานสอบสวนโดยให้ผู้การตั้งคณะทำงานพนักงานสอบสวนเพื่อ
ให้เร่งรัดสอบสวนเพื่อให้ได้ความชัดเจนมากขึ้น
ผมเรียนเลยว่าหากมีมากกว่าหนึ่งเราจะดำเนินการทุกคน
แต่ขณะนี้เนี่ยอยู่ในอยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับในในเรื่องผู้ร่วมกระทำผิด

แต่เบื้องต้นนะครับก็คือ จากการสอบปากคำ ก็ได้รายละเอียดพอสมควร
แต่ขออยู่ในสำนวนการสอบสวนเราหลังจากเรื่องนี้
ก่อนจะฝากขังเราจะ สอบสวนโดยละเอียดอีกครั้งครับผมครับ
ใช่ไหมใช่ให้ได้รับโทษให้น้อยที่สุดก็เลย

ว่าใครทำหน้าที่อะไรยังไงบ้าง

คนนึงอุ้มร่างขึ้นรถอะไรแบบนี้
คือทุกขบวนการเป็นสาเหตุที่ทำให้ในตั้มเสียชีวิตนะ
เพราะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาไปเสียชีวิตตรงไหน
ระหว่างทางที่ถูกทำร้ายร่างกายเขายังหายใจอยู่นะ
เขายังหายใจรวยรินอยู่ตลอดเวลานะ
คุณจะบอกว่าคุณไม่ได้ซ้อมแต่คุณมัดเขาคุณเอาผ้ามาห่อเขา
คุณเอาเขาไปฝังเนี่ยโดยที่คุณไม่ได้ไม่ได้ช่วยเขาหรือไม่ได้ห้ามอะไรเลยใช่ไหม
และจากการตรวจสอบประวัติผู้ต้องหาทั้งหมดนะครับ
ทุกคนในคดีนี้มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะฮะ
ขณะที่ผู้เสียชีวิต ไม่มีข้อมูลว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับ
ขบวนการค้ายาเสพติดแต่อย่างใดนะครับ
ส่วนนางสาวปิยพรเล็ดลอดหรือว่ามดน้องสาวของนายโอ
ที่ช่วยพาหลบหนีให้รถหลบหนีด้วยเนี่ย
เจ้าหน้าที่จะติดตามมาสอบปากคำอย่างแน่นอนนะฮะ
ถ้าพบมีความผิดก็ต้องถูกแจ้งข้อหาต่อไป
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่
ยังชุมชนหลังวัดมงคลนิมิตรที่อำเภอบางเสาทงสมุทรปราการนะฮะ
ก็ไปพูดคุยกับคุณตาของนายโอนะครับ
ซึ่งอาศัยอยู่บ้านเนี่ยคนละหลังกับนายโอนะ
โดยบอกว่าปกติแล้วนายโอไม่ค่อยได้มาพักที่บ้านหลังนี้
ก็เลยไม่ได้ติดต่อพูดคุยกันมานานกว่าสิบปีแล้ว
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหลานเนี่ยไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
เรื่องที่เกิดขึ้นกับหลานชายเพิ่งทราบเมื่อคืนนี้
หลังจากมีญาติโทรศัพท์มาบอกว่า
นายโอถูกยิงเสียชีวิต
รับว่าตอนแรกตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะก่อนหน้านี้ไม่ได้ติดตามข้อมูลข่าวสาร
ทีแรกยังมองว่าเจ้าหน้าที่ทำเกินไปทำเกินกว่าเหตุ
หากนายโอทำผิดก็น่าจะจับกลุ่ม

แต่พอตารู้เรื่องทั้งหมดนะครับ
ตาบอกว่าพอรู้ว่านายโอเนี่ยไปก่อเหตุ

แล้วยิงต่อสู้ขัดขืนการจับกลุ่ม
ตาบอกว่าก็ถือว่าเป็นผลสมควร

สรุปแล้วสำหรับคดีนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ร่วมก่อเหตุตามคำให้การของกลุ่มผู้ต้องหาด้วยเนี่ยนะฮะ

ซึ่งสารอนุมัติหมายจับไว้เจ็ดคนนะครับ
มามอบตัวหนึ่งที่เหลือก็จับ
ได้แล้วก็ ถูกวิสามัน ไปหนึ่งคนนะครับ

ก็คือต้องรอเรื่องของพยานหลักฐานเพิ่มเติมก่อน
ก็เป็นน้องสาวของนายโอที่ให้รถอะไรพวกนี้นะครับ
ก็เดี๋ยวจะไล่ติดตามแล้วก็ดูความคืบหน้าของคดีต่อนะฮะสำหรับตำรวจ
ที่บอกว่าจะต้องไปตรวจสอบพยานหลักฐานแล้วก็สอบปากคำผู้ต้องหาเพิ่มเติมต่อไป ค่ะ